พาคุณผู้ชมไปก่อติดที่อบตโป่งผาอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่
พบเหตุการณ์ก็มีการแถลงไปแล้วว่าเราดีเดย์ภารกิจตอน สิบโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าในพื้นที่บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามาจากที่อบตโป่งผาครับ
ถือได้ว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับตอนนี้เริ่มจะมีความหวังนะครับ
แล้วก็ต่างส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ เริ่มเข้าไปปฏิบัติการ
นำพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ผู้อำนวยการ
ปฏิบัติการนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับและคาดว่า
ของวันนี้นะครับก็คือคนแรกเนี่ยจะออกมา
ให้ทุกคนได้เห็นหน้านะครับถือได้ว่าเป็น
ปฏิบัติการที่หลายคนก็รอลุ้นนะครับว่าให้เจ้าหน้าที่นั้นทำหน้าที่ให้เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือพาสิบสามคนออกมาได้และเจ้าหน้าที่เองก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
แม้ว่าขณะนี้นะครับสื่อมวลชนจะให้ ถูกนำมาอยู่ที่บริเวณอบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าทุกคนเองก็ยังคงรอปักหลักที่จะรายงานท่ามกลางฝนที่กำลังโปรยปลายมาอยู่
แล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ด้วย
โดยนายนรงศักดิ์โอสดธนากรนะครับผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ก็แถลงความคืบหน้าแผนการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงนะครับ
ระบุว่าเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้เริ่มเข้าไปในถ้ำหลวง
เพื่อปฏิบัติการพาสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ
โดยผู้ปฏิบัติงานในครั้งนี้ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับถ้ำ
จากต่างประเทศ สิบสาม คน
แล้วก็หน่วยซิลของไทยที่คัดเลือกคนที่มีฝีมือดีที่สุดห้าคนครับ
รวมแล้วสิบแปดคนที่จะเดินเข้าถ้ำในเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยวิธีการพาเด็กออกมาจากเนินนมสาว
ก็คือเจ้าหน้าที่สองคนต่อเด็กหนึ่งคนจะประกบเลยนะครับ

คาดว่าคนแรกจะออกมาได้ประมาณสามทุ่มของวันนี้นะครับ

โดยคาดว่าสิบสามคนจะใช้เวลาในการนำออกมาเนี่ยนะครับ
วันก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่

เพราะว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานทีเดียว

ที่ตัดสินใจเริ่มปฏิบัติการตามแผน
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีการสูบน้ำ
ถือได้ว่าลดลงมากที่สุด

โดยโถงหนึ่งถึงโถงสามเนี่ยเดินได้

แล้วก็เมื่อวานภาพรวมน้ำลดลงบางจุดถึงสามสิบเซนติเมตร

แล้วก็วันนี้เอง

ที่จะปฏิบัติการในการนำสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงนะครับ
ส่วนสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจอีกอย่างหนึ่ง

ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมยืนยันเลยนะครับว่า

ทุกคนรับทราบภารกิจที่จะปฏิบัติ
พร้อมที่จะออกมาด้านนอกแล้ว
ส่วนทางครอบครัวก็มีการประสานไปแล้วนะครับ
เพื่อให้รับทราบแผนปฏิบัติการครั้งนี้

ก็เห็นด้วยที่จะต้องปฏิบัติการเช่นนี้เช่นกันครับ

ก็ได้ซักซ้อมติดต่อมาสี่วันแล้วครับ

เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบ
ซ้อมหลายครั้งเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในหน้าที่
ทุกคนก็เข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ
นายนรงศักดิ์ย้ำนะครับว่าขอให้รอฟังข่าว
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมปฏิบัติการ
ให้ประสบความสำเร็จสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์.

แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่างเร็วที่สุดเนี่ย

แล้วก็จะทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปฟังเสียงจากผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมกันครับ
เราบอกแล้วว่าความพร้อมคือสภาพอากาศนะครับ

สภาพความพร้อมของผู้ปฏิบัติการ
สภาพความพร้อมทางร่างกายแล้วจิตใจ
ของน้องๆเหล่านั้นว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ
จริงแล้วถ้าผู้สื่อข่าวอยู่กับเราโดยตลอดจะสังเกตว่า
สองสามวันที่เปลี่ยนมาที่ผ่านมา

เตรียมความพร้อมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
จนเมื่อวานนี้เราต้องขอความร่วมมือทุกคนออกจากพื้นที่ตอนประมาณสักสามทุ่มนะครับ
เพราะว่าวันนี้ความพร้อมถึงพีคสุดแล้ว

เพื่อช่วยชีวิตน้องเขาออกมา

แล้วก็จะกู้กู้ชีพกู้ภัยน้องเขาออกมาอย่างไร

ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศสิบสามนายแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญไทยที่มีศักยภาพสูง
ที่สามารถดำน้ำในระดับที่สภาพแวดล้อมปัจจุบันอย่างนี้ได้นะครับเข้าไปอีกห้านายนะครับ
เราพยายามจะเคลียร์พื้นที่ให้โล่งที่สุดนะครับวันนี้ทั้งหน้างานจะมีผู้ปฏิบัติการกับทีมแพทย์
ทีมช่วยเหลือทีมฉุกเฉินเกือบจะทั้งนั้น นอกนั้นท่านอื่นผมขออนุญาตเชิญมาอยู่ตรงนี้เกือบจะทั้งหมดนะครับ
ถามว่าเราพร้อมอย่างไร น้ำเมื่อวานนี้เราบอกว่าน้ำเราต่ำที่สุด
ในการสูบโถงหนึ่งโถงสองโถงสามวันนี้ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างต้องต้องเดินต้องคุกคานกันบ้าง
แต่ตลอดโถงหนึ่งโถงโถงสองโถงสามถือว่าเดินทะลุตลอดลอดฝั่งได้แล้ว ตอนนี้ประมาณ สิบ โมงที่เราเริ่มเข้าไปปฏิบัติการ
การปฏิบัติการครั้งแรกหรือคนแรกถ้าออกมาจะอาจจะประมาณสามทุ่มระยะทางเป็นเรื่องรายละเอียดมาก
แต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าหลายๆจุดสามารถเดินได้ นะครับเป็นเป็นเป็นโอกาสเดียวที่ที่จะต้องทำเพราะว่าเราประเมินแล้วว่า วันวันแรกๆเนี่ยน้ำท่วมทุกจุดเลยทั้งทั้งทั้งทั้งถ้ำเลย
แต่วันนี้มีจุดที่ทั้งเดินได้มีจุดทั้งที่หายใจได้แล้วเราถึงมองว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
ก็ถือว่าวันนี้มีความพร้อมมากที่สุดนะครับสำหรับการปฏิบัติการนำสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้นะครับ
ส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับก็จะต้องพิจารณาให้รอบครอบอีกครั้งถึงความเหมาะสม
แล้วก็ตรวจสอบสภาพร่างกายของเด็กว่าออกมาแล้วเนี่ยมีความพร้อมมากมายขนาดไหนนะครับ
ก็จะมีทั้งแผนที่จะนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลหรือว่าขึ้นรถพยาบาล
กู้ชีพที่เตรียมไว้สำหรับรถพยาบาลเองก็จะมีมากกว่าสิบสามคันนะครับ
และบริเวณนี้เองนะครับทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ก็บอกนะครับว่าให้สื่อมวลชนเนี่ยรอปากหลักเพื่อที่จะฟังแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
เมื่อมีอะไรที่คืบหน้าที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข่าวดีนะครับ
ก็อยากจะมาแถลงอย่างเป็นทางการให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบอย่างจุดนี้นะครับ
ฉะนั้นจุดนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่รวมสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็มีจิตอาสาบางส่วนนะครับที่ยังทยอยนำของบริจาคแล้วก็มาช่วยงาน
คอยทำกับข้าวนะครับให้กับสื่อมวลชนแล้วก็คอยบริการเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณที่อบตโป่งผาแห่งนี้ด้วยนะครับ

รายงานสดจากอบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณครับถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพที่คุณยุธยารายงานอยู่
ด้านหลังคุณยุธยาคือถ้ำหลวง

ฝั่งตรงข้ามข้างหลังภาพมันก็คือถ้ำหลวง